คุณผู้ชมคะฟุตบอลจบแต่คนไม่จบ
เหตุการณ์นี้น่ากลัวค่ะเพราะว่าคือเขาเล่นฟุตบอลกัน
มีฝั่งนึงเนี่ยไปกระแทกอีกฝั่งหนึ่ง
ก็เหมือนจังหวะเล่นฟุตบอลมีกระแทกกันใช่ไหมคะ

แต่ฝั่งที่ถูกกระแทกเขาโกรธมากพี่อุ๋ย

เพื่อนมีมีดมีขวดเบียร์มีอะไร
แล้วเกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำสิบห้ามีนาคม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดข้างสนามนะคะ

อยู่ในซอยเทียนทะเลเจ็ดเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
เราต้องใช้เป็นนามสมมุติค่ะเพราะเป็นเยาวชน
ครับ คนเจ็บในเวฟนะคะ
หลายคนเหลือเกิน หลายคนค่ะพี่อุ๋ยเป็นลักษณะของการรุมทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะในเวฟเนี่ย
คือคนที่ไปกระแทกนักฟุตบอลฝ่ายตรงกันข้าม
ตอนที่เล่นฟุตบอลกันอยู่นะคะ ไปกระแทกเขา แล้วไปกระแทกเขา
แต่คนที่ถูกกระแทกเขาไม่พอใจ จบเกมเนี่ยโทรตามเพื่อนมาเลย
โทรตามพวกที่อยู่นอกสนามแบบมาสมทบหน่อย
แล้วพักพวกที่อยู่นอกสนามมีมีดมีขวดเบียร์มีอะไรก็ติดไม้
ขาวกางเกงขายาวสีดำใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ
เดินไปข้างสนามฟุตบอลแล้วส่งสัญญาณบอกด้วยนะ มาถึงแล้ว มาสมทบแล้ว โอ้โห
แล้วในเวฟก็นั่งอยู่โต๊ะข้างใช่ไหมคือเหมือนกับว่าคนก็พยายามจะไปห้ามให้ใจเย็นเห็นไหมคะ
ไปดันดันอะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น คงประมาณว่าหาว่าเขาเล่นนอกเกมกระแทกแรงอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณแบบนี้แต่ สุดท้ายในเวฟก็พยายามจะเดินหนีไปข้างนอก โทรตามเพื่อนเลย
โอ้โหไล่กลับเข้ามาข้างใน ไล่กลับเข้ามานะคะ
คือเขาพยายามหนีไปแล้วพี่อุ๋ยไล่เขากลับเข้ามาเพื่อกลุ่มตัวเองจะได้รุมทำร้าย
คุณผู้ชมคือเวฟเนี่ยยกมือไหว้ขอโทษนะ แต่ยังไม่หยุดนะคะ ครับ
กล้องวงจรปิดด้านหน้าทางเข้าสนามฟุตบอลจะเป็นจังหวะที่ในเวฟผู้เสียหายเนี่ยค่ะ

จนคนที่เขาเห็นต้องมาห้าม แล้วก็จับแยกย้ายกันออกไปมุมบนบนนะคะ
คือจากข้างในเขาหนีออกมาข้างนอกก็วิ่งไล่กันต่อ ค่ะ

วันนี้เราส่งคุณวิรยุทธ์ ปราณีนัก ข่าวของเราโอ้ โห ไปตามเรื่องนี้ให้ นี่นี่นี่โอ้ โห
คือตัวในเวฟผู้เสียหายก็อายุยังไม่สิบแปดดีอะ
เขาบอกว่าเอาจริงเขายอมรับนะว่าในสนามมันมีการกระทบกระทั่งกันจริงมีการกระแทกกันจริง ครับ
เขาว่าพลาดไปเตะเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
แต่มันเป็นอุบัติเหตุในการเล่นฟุตบอลน่ะพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเข้าใจเนอะ
เข้าใจค่ะเข้าใจแต่บางคนก็จะมองว่าแม่เล่นแรงไปหรือเปล่า

คือเวฟบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริงขอยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุระหว่างเล่นฟุตบอลและผมขอโทษแล้ว
ผมขอโทษแล้วจริงแต่อีกฝ่ายหนึ่ง
ด่าค่ะเริ่มจากการด่าแต่เวฟก็คิดว่าเอาด่าแล้วคงจะจบ
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นตามพักพวกจากข้างนอกมาแล้วมารุมทำร้ายเวฟ
เก้าอี้ฟาดมีมีดมีขวดเบียร์มีอะไร
เวฟบอกว่ามีแผลตามตัวเต็มไปหมดนะคะจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ก็ต้องเอาถึงที่สุดครับเพราะว่าผมโดนกระทำ กลัวไหมกลัวไปเจอคนข้างนอกแบบ ก็กลัวเหมือนกันครับก็ผมไม่ค่อยไปแบบหาเรื่องใครเพราะผมเตะบอลอย่างเดียวอะ ไม่ค่อยไปหาเรื่องใครเลย พ่อแม่รู้ยังครับ เขาว่าไงบ้าง รู้แล้วครับ เขาบอกว่าให้ดูแล
เจ้าของสนามฟุตบอลค่ะนายสุภเดชเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
และยอมรับว่าเขาใช้อาวุธทำร้ายร่างกายกันจริงค่ะ

หลักฐานทั้งหมดภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ก็จะไปแจ้งความที่สอนอท่าข้ามจะนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

เพื่อนข้างนอกที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลอะไรกับเขา

เรื่องของการพามีดไปในที่สาธารณะ

อยากจะให้เป็นตัวอย่างกับกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อน

ตอนนี้คือยังไงรู้ไหมคะไม่มีใครมาเช่าสนามเล่นละ

เขากลัวเขาก็เสียหายเนี่ยค่ะ สนามผมไม่เคยมีปัญหา มีเต็มที่ก็คือจะต่อยกันก็จริงแต่ก็จบก็คือเคลียร์ตรงนี้เลยแล้วค่อยกลับบ้าน
ไม่เคยมีอาวุธครับ ดำเนินคดีเต็มที่หรือเปล่าพี่ เออ เต็มที่นะ เต็มที่เพราะว่าอยากให้มันเป็นตัวอย่าง ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เออเต็มที่แต่ จริงๆผมก็สงสารครอบครัวเขา พ่อแม่เขาเนี่ยคือผมจะมองก่อนเลยว่า เขาจะเป็นยังไงนะเมื่อเห็นลูกตัวเองมาทำแบบนี้

ผมเป็นคนที่สงสารคนไม่ได้เป็นคนที่แบบ
ใจร้ายขี้โมโหแต่ว่าเคสเนี้ย

ทีมข่าวของเราได้ติดต่อไปหา

เขาไม่สะดวกจะออกมาให้สัมภาษณ์

เขายอมรับว่าพกมีดจริง
ก็เลยผมก็เลยเปิดก่อนพี่ ไอ้ที่บอกว่าโยนบอลใส่เพื่อนนี่
เป็นการทุ่มใส่แบบโดนตัวเลยใช่ไหม โยนใส่ครับเครื่องเพื่อนเพื่อนผมขอบอลเขาแล้วครับแล้วเขาก็ โยนบอลใส่เพื่อนผม คือเขาไหลไหลไปกับพื้นก็ได้ครับแต่เขาไม่ไหลเขาโยน อืม
เขาบอกว่าเราต้องมาทำข่าวอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ

น้องควรย้อนไปดูน้องก่อนว่า
ไอ้ที่ถูกเขาเสียบใส่เตะใส่
หรือว่าเขาโยนบอลใส่อย่างที่น้องบอก
หรือด่าบุพการีของน้องก็แล้วแต่เนี่ย

แล้วน้องก็บอกใช่พี่ผมพกมีดมาเตะบอล

เป็นเยาวชนหมดเลยนะคือพรุ่งนี้วัยรุ่นที่
จะไปมอบตัวกับตำรวจสอนอท่าข้ามค่ะ